ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ
เมื่อวานใครถูกหวยขอเสียงหน่อย
ใครผิดหวยยกมือขึ้นเอ้าใคร

กันว่าแม่ไอคิวมวยนี่เหลือหลาย

ติดตามวิทยา ฝ่ายแดงขุนศอกฟ้า
ผ่า ฟันเสยสับเปรี้ยง เขาคือ

บุญ เสียบเข่า
กับฝ่ายน้ำเงินขุนเข่าเสียบ
อกบางพลี

ชากแทง เขาคือเจนรบ
ซูจีบะหมี่เกี๊ยว ครับมวยคู่แรก

ชื่อพานุวัฒน์จิตทวีอายุ

ข้างหลังแพ้คะแนนยอดวิทยาสอศิริลักษณ์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเจนลบหรือยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี้ยว
ชื่อประทีปขจัดโลคาอายุสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว ห้าสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ สามสิบแปด แพ้ สิบห้า เสมอ สี่ ครั้ง
โอ้โหรูปร่างช่วงชกเห็นชัดเจนเลยนะครับ น้ำเงินจะดูลอยกว่าครับ
คู่นี้เมื่อเช้ามา มุมแดงมาร้อยสิบสามนะครับลดไปสาม
ขณะที่น้ำเงินมาร้อยสิบพอดีครับไม่เคยเจอกันมาเลยครับ
กับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ
พันตำรวจตีสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ
มุมแดงนี่เดิมๆก็เพชรรุ่งเรืองต่อศิริวัฒน์เลยครับ
ซ้อมอยู่ที่ตศิริวัฒน์อุบลราชธานีนะครับที่บ้านเกิดเลยครับ
ขณะที่น้ำเงินเจนรบก็ซ้อมอยู่กับพี่สุนทรเพชรเลื่อนเลยครับ

ก็มีเจนลบศักดิ์หอมศีลนะครับหรือว่าเจนลบพุ่มพันธ์ม่วงเนี่ย
คอยดูแลการฟิตซ้อมด้วยนะครับ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อจากยอดวิชามาเป็นเจนลบเลยครับ

มุมแดงมีเสียวุฒิพอหลักบุญครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับนักมวยในคาถานะครับ
ขณะน้ำเงินนี่เจ้าเก่าเลยครับมาที่นี่ประจำนะครับ

หัวหน้าคณะซูจีบะหมี่เกี้ยวครับ
ถอดมงคลให้กับเจนลบหรือว่ายอดวิชาเดิมนะครับ
เปลี่ยนชื่อมาไฟล์ที่สองแล้วครับ

ใส่กันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ท่านผู้ชมครับผู้ชี้ขาดบนเวทีพันธบรวจตี
สัญญารัตนภัยวงศ์ให้คะแนนชัยยุทธขำนเรศ
ภัยทูลกบกลางแล้วก็จิรวัตรอินเอี่ยม

หนึ่งพยักษ์พอหลักบุญแดงเจงรบซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ซูจีบะหมี่เกี้ยวของสุนทรเพชรเลื่อน
ชกที่นี่ประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดวิชาก้าวเด้ง

รูปร่างโครงสร้างน่ารักเหลือเกินนะ

ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนี่รูปร่างช่วงชกสวยๆหลายคน
ยอดวิชาแต่วันนี้เปลี่ยนมาเป็นเจนรบ
แต่ว่าฝ่ายแดงถือไม่ธรรมดานะ
หนึ่งพยักนักลวงรุนแรงมีนับมีน็อกทุกวินาทีนะครับรายนี้

พอหลักบุญนะครับนี่
ดูครับการผ่านมวยนี่แดงได้เปรียบแน่นอน นะต้องอยู่ที่ว่า ใช่

คู่แรกเราบอกว่ามันเฮียนเดี๋ยวน็อกแล้วน็อกกาวรูดเลยนะ
เสาร์ที่แล้วนะ ห้าหกคู่ใช้เวลาสองชั่วโมงครับ อืม

ความหนักความแรงนี่ฝ่ายแดงได้เปรียบแน่นอน
มันขึ้นอยู่เรื่องปะทะเสียดสียืดเยื้อไปมากๆยกแล้วจะยุบหรือเปล่าล่ะครับฝ่ายแดง

พยัคฆ์พอหลักบุญ
ซึ่งอดีตก็อยู่ในเครือข่ายของเสียแขกเขานะ

กรรมการจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับ
นำทีมโดยสมัครจันตะคอย
ขอบคุณในสนามไทยปัญญาลักษณ์ ครับ
คุณศักดาปลื้มจิตนี่ทีมกรรมการของราชดำเนินนะครับ
คุณศิรเดชสุวรรณครรวมไปถึงคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลด้วย
ท่านผู้ชมคู่เนี่ยถ้ามีตีนขวาอย่างเดียวนี่กินกันลำบาก

พอขวาเข้าไปส่วนมากจะติดบังก่อนแล้วก็ขวาคืนไง

ดูโยกไปขยับมาขวาตัดล่าง
แข้งขวาคอยเจาะเจาะไปเรื่อยครับ
ซ้ายคอยถีบหนึ่งคือหนึ่งพยักเสียช่วงอะ
หนึ่งพยักออกสองกาดด้วยมีซ้ายสลับขวา

ถ้ามีซ้ายมาช่วยนี่จะได้เปรียบเลยถึงเป้าก่อน
แม่มวยนี่ถ้าหากว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเจนรบนี่
ไม่ทำให้ฝ่ายแดงเนี่ยยุบหรือเหี่ยวนะผมว่าอาจจะเหนื่อยนะ
ถ้าสามยกคุยแบบนี้ยกสี่ยกห้าแดงชอบเลยนะ
ถ้ามาเอาแต่แท้จ้องนะ พยายามคืน

โยกขยับโยกขยับช่วงช่วงชกได้เปรียบนะ
เกี่ยวไปเรื่อยแย่ไปเรื่อยครับหนึ่งพยัคฆ์

กับมวยคู่แรกของยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุวรรณ
มีขึ้นก้านคอด้วยตีนหน้าหนึ่งพยัคฆ์ทำได้ดีครับแข้งนี้
พยายามใช้ซ้ายรบกวนด้วยนะครับ
เจนลบนั้นมีหรือเปล่าตีนซ้ายหมดยกที่หนึ่ง

แล้วหนึ่งยกครับโอ้โหนี่ครับหนึ่งพยัคฆ์นี่ต่อยหมัดซ้ายครับสวนเข้าเต็มหน้าเลยครับ ครับ

หมายก้านคอเลยนะครับจังหวะนี้ ครับ ก็ยังติดแขนนะครับ ติดแข

มาดูมวยอยู่ที่ไทยรัฐเป็นประจำเลยครับ
ออกสตาร์ทนี่น่าสนใจเลยนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อก
แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางเลยครับ
แม่มุมแดงนี่เก๋าเหลือเกินนะครับ
ขณะที่น้ำเงินได้สดได้รูปร่าง
แฟนชอบใครตามต่อยกสอง

ร่วมเชียร์นักวอเล็กบอลทีมชาติไทย
วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ กันยายน
สู้ศึกวอเล็กบอลหญิงเวิลด์กลางปี
สิบเจ็ด รอบคัดเลือกโซนทวีปเอเชีย
และอีกหนึ่งรายการสำหรับทีมวอเล็กบอลชาย

เชียร์นักกีฬาไทยเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
เป็นการชิงจังหวะแข้งครับ

ซ้ายตัดล่างเลยนะครับ
ซ้ายคอยถีบ ซ้ายคอยยับว่าไปเรื่อยครับ

มันการผ่านมวยบอกแล้วว่าได้เปรียบความหนักความแรงได้เปรียบหมดนะนะ
ถ้า หากว่า เจนรบไม่ทำให้ฝ่ายแดงยุบหรือเหี่ยวนะอาจจะเหนื่อยนะลำบาก มองเห็น เลย ใช่
ตอนนี้ขึ้นมาบนเวทีรูปร่างช่วงชกได้เปรียบอยู่แล้วครับเจนลบ
แต่ถ้าไม่ออกแบบนี้แดงสามยกไม่เหนื่อย
ยกสี่ยกห้านี่ตัวใครตัวมันเลยนะ
แข้งซ้ายคอยเตะแข้งขวาคอยเจาะเจาะยาง
คอยถีบคอยเจาะว่าไปเรื่อยครับ
ยังรอยังรอเขาอาชีพนะ

มวยเก่าแบบนี้แดงไม่ค่อยอยากให้ใครเข้าใกล้อยู่แล้ว
อยากชกแบบสบายวงนอกไปเรื่อย
เจนรบต้องเปิดเกม มวยนี่ต้องเตะ
ต้องต่อยอาวุธต้องออกครับมันถึงจะมีคะแนน
เพราะในยุคนี้บรรดาพี่น้องแฟนมันไม่นิยมมวยเต้น
วยแทร่จ้องไม่เอาไม่เอา เต้นมันเอาเปรียบคนดูไปหน่อย
ดูครับโอ้โหแข้งขวาเตะ

ติดมาต้องอันตรายศอกนะ
ต้องระวังด้วยนะไอ้เจ้าเจนรบนะ
เน้นศอกเลยเน้นศอกปั้มล็อกใน ต้องเบียดต้อง

เป็นมวยเข่าที่ใช้ศอกได้ดีเลยนะครับเจนรบน้ำเงิน
จี้ให้ติดเดินให้เร็วกว่านี้ครับตีนซ้ายมีไหมนำออกไปก่อน
ตีนซ้ายมาแล้วก็ขวาตาม ถ้าจ้องแบบเนี้ยแดงดีดตีนซ้ายก่อนเลยอันตราย เลยครับ รอ
รอรอ จังหวะนี่ ยังโอ้ยต่อยลำตัวซ้ายคอยยับสายตาคอยดูไปเรื่อยนะ หนึ่ง พยัคฆ์
อืมพยัคฆ์ต้องเบียดในละเน้นในไล่แขนโดนศอก ดูไล่
มันมันอยู่นอกตลอดนะ แขนนี่อยู่นอกตลอด จับยังจับไม่ได้
ถ้ามวยเข่าแขนอยู่นอกเนี่ยลำบากนะ ไม่มันต้องจับใน
ถ้ายังสอดไม่เข้ายังตีไม่ได้หรอกพี่ป่า เข้าในไม่ได้นี่ก็ตีไม่ได้
ตีลำบากแล้วครับเกมของเจนรบ พยายามจะเดินนะ
พยายามจะเปิดเกมเดินยังเข้าไปทำอะไรไม่ได้นะ
ยัง ล็อกในปั้มในมันอยู่ในตลอดอะ ใช่
เนี่ยล็อกไว้ก่อนเลยแบบนี้ทำให้น้ำเงินต้องดิ้นอย่างเดียวเลย
สอดไม่เข้าถ้าดิ้นมากโดนหักล้มด้วยนะ
นี่ช่วงปลายยกสองแล้ว ยังไงก็ต้องพยายามนะ
จะท้อไม่ได้ละ ต้องพยายามแล้วครับ
เจนรบในช่วงปลายยกที่สองนะครับ มันสายตาคอยดู

ครับมวยคู่แรกเราผ่านแล้วครับสองยก มีภาพช้ายกที่สองครับ ครับ
โอ้เนี่ยหนึ่งพยักหัวแข้งซ้ายสูงครับติดท่อนแขน
ครับเตะสูงโดนทั้งหนุ่มยักษ์เตะตัดล่างเสียหลักล้มลงไปครับ
แม่มีศอกแหลมมาท้าทายกันซะแล้วครับ

รายการใหญ่นะครับครบรอบหนึ่งปีศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์ที่ยี่สิบสี่

ได้ดูมวยจากรายการนัดเงินล้านนะครับ
มีข้าวทานฟรีมีเสื้อแจกอีกต่างหากครับ

แล้วก็ข่าวดีอีกหนึ่งข่าวกลางปีหน้า

คุณนิกคุณนิกจิตสุภาวัชราผลนี่บอกมาครับ

ยกที่สามปล่อยตัวมาแล้ว

เชิงนี่สู้ไม่ได้ต้องเดินให้เร็วกว่านี้นะครับ
ต้องมีตีนซ้ายนำด้วยแบบนี้ครับเจนรบ

อยากจะเข้ามันเข้าไม่ได้นะ ก็ยังไม่เปิดประตูนี่
นรบเจอซ้ายเต็มๆเลยพยายามสวนนะพยายามสวนขึ้นหมัดขวา ทีมงานสั่ง เดินแล้วไม่ เตะซ้ายเจนรบ
ต้องสนเดินอย่างเดียว เจนลบต้องโต้ด้วยหมัดขวาพังๆไปก่อน รอเหี่ยวรอเหี่ยวเหี่ยวไม่เหี่ยว
เหี่ยวไม่เหี่ยวนะครับ แข้งขวาคอยเตะไปเรื่อยแล้วเจาะไปเรื่อยครับแข้งขวาของเจนรบ งัดศอกงัดศอกเอาโต้สวนคืนสวนศอกแลกศอกอันตรายทั้งคู่แล้วตอนนี้ โอ้โหอันตรายเลยครับอาวุธนี่
ข้างจะทันกันขึ้นก้านคอเลยทันควันเลย เริ่มจะเห็น
ช่องทางบ้างแล้วนะครับเจนรบ ซูจีบะหมี่
เกี่ยวน้ำเงินเกี่ยวแล้วคืนล้มไหมเอาอยู่ไหมไม่อยู่ปล่อยออกมา ก่อน อ้าว เอาละ

เลย อ่าลูกนี้เข้าไปลำตัวสะอึกเหมือนกันนะเจอซ้าย
เม็ดนี้ เริ่มจะเครื่องติดเริ่มจะหาย
ช่องทางบ้าง แล้ว เจนลบตอนนี้ ต้อง ขยับ ต้องเปิดเกม
ต้องเปิดเกมอย่านิ่งอย่ารออย่าแทร่จ้องเจ
รบ ถูกผิดต้องทำไว้ก่อนโอ้โหเจอแข้งขวาไม่นิด
เต็ม อ่า ฟรีคลิก จับในฟรีดิ ลูกนี้ก็ฟรีดิ
เห็นจัดเห็นชัดเจนนะ และจับฉลาดด้วยครับ
พยักษ์พอได้แล้วจับในน้ำเงินสอด
ไม่ได้ ระวังตีนขยับขยับ ตี

ต้องทำแล้วเจนรบ พยายามจะงัดศอกเลยมันมันจับได้เปรียบ นะ โอ้ ล็อกไม่ได้

ได้ทีเดียวอะดิ ถ้าจับได้แล้วไม่

ครับ
ปั้มตีเข่าในครับชวนทะเลาะ เสียบเข่าเข้าลำตัว
หนึ่งพยัคฆ์ก็มีปั้มตีแรกตลอด นะครับ อ่า
กำลังเข้าได้เข้าเข็มเข้มข้นแล้วครับ
ครับ เอ้ามีงานบุญมา ฝากแฟนๆหน่อยนะครับ

ประเพณีของชาวใต้นะครับ ที่จังหวัดพัทลุงเลยครับ
ก็มีศิลปินชื่อดังอย่างบาวีมาที่งานด้วยนะครับ

มีขบวนแห่ผมรับนะครับแล้วก็พีธีทางศาสนา
เอ้า น้าจ้อยไทยรัฐทีวีฝากชวนแฟนๆมาครับ
ฝากบอกข่าวมาตามต่อยกที่สี่กำลังเข้มข้นเลยครับ
สถานการณ์แบบนี้ครับใครทำใครได้เลยนะครับ
ยกสี่น่าจะเป็นยกไฮไลท์เลยแบบนี้

นี่ยังแก้ไม่ได้นะ ก็เดินแล้วมันเข้าร่องแข้งเลยตีนซ้าย ต้อง
กันให้อยู่แข้งซ้ายเตะซ้ายเข้าทุกเม็ดนะ เห็นป่ะ
ไม่บังเลยอะพี่ ปา นี่ จ้องจะเดิน ต้อง เดินอย่างนั้น
ลักษณะแบบนี้ เจนรบจ้องจะคว้าใน ขยับรอรอจังหวะแข้งซ้าย